พาไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ทั้งครูทั้งนักเรียนไม่เป็นอันเรียนอันสอนกันเลย
เพราะว่ามีเด็กปห้าคนหนึ่ง

เป็นผีเด็กอนุบาลที่ตกต้นไม้จนเสียชีวิต

สุดท้ายต้องนิมนต์พระมาเทศโปรดค่ะ
ลูกหลานทำผิดอะไรหรือเปล่าเจ้าคะ บอกบอกหน่อยเจ้าค่ะ เออเป็นเด็กเหรอลูก

ตาย
ครูและนักเรียนชั้นปห้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี

เด็กก็ไม่เป็นอันเรียนครูก็ไม่เป็นอันสอน
เพราะว่าต้องมาดูแลน้องคนนี้แหละค่ะ
น้องเขาบอกว่าเขาถูกวิญญาณของนักเรียนชั้นอนุบาลเข้าสิง
ซึ่งเมื่อเกือบสิบปีที่ผ่านมาหลังเลิกเรียน
เด็กอนุบาลคนนี้ไปเล่นในโรงเรียน
แล้วก็ขึ้นต้นไม้หน้าอาคารเรียนพลัดตกลงมาจนเสียชีวิต

ทำให้ทั้งครูและนักเรียนก็ค่อนข้างหวาดกลัวนะคะ
โดยเขาบอกว่าช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมา

มีอาการเหมือนเป็นลมชักขณะนั่งเรียน
ตาขวางร้องไห้แล้วก็ล้มลง
ครูต้องนำเข้าห้องรองผู้อำนวยการ

แล้วก็นิมนต์พระมาเทศโปรดด้วย
ส่วนเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะคือน้องคนนี้เนี่ย

แล้วก็อยากได้น้องอนุบาลไปเป็นเพื่อนเล่นด้วย

เขาเชื่อนะว่าน้องปห้าคนนี้ถูกผีสิงจริง
เพราะว่าตัวเองเคยเห็นเมื่อหลายปีก่อน

ก็มีอาการลักษณะคล้ายกับน้องคนนี้